งงกันทั้งสถานีรถไฟกุยบุรีที่ประจวบคิริขันเลยล่ะฮะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีผู้ชายตกรถไฟ

แต่กว่าจะรู้ได้ประโยคที่ว่าโดนถีบตกนี่นะ

แล้วอย่างหนึ่งที่ข้อมือเขาคุณผู้ชมมีกุญแจมือล็อกอยู่ข้างหนึ่ง
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผิดสังเกตนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็สงสัยหนีคดีอะไรมาหรือเปล่า
จากการที่โดนจับและหนีคดีอะไรมาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาเลย
ตำรวจสภกุยบุรีเขาได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่รถไฟประจำสถานีกุยบุรีนะ
บอกว่าเนี่ยมีคนตกรถไฟอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟกุยบุรีที่ประจวบ
เจ้าหน้าที่ก็ไปถึงพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏิที่วัดกุยบุรี
คนที่ตกรถไฟเนี่ยนะเขานั่งอยู่ที่พื้นผู้ชายคนนี้
เขามีแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อยแล้วก็ท่าทางเนี่ยดูเหนื่อยหอบยังตื่นตกใจอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ถามอะไรไปเขาก็พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
แล้วมีบางทีนะนะก็เพ้อออกมาพูดเอาไว้ชีวิตผมด้วยไว้ชีวิตผมด้วย
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะที่เบลออยู่น่ะ
ข้อมือขวามีกุญแจมือล็อกคาอยู่
ก็เลยต้องไปอะ ไล่ตรวจสอบเขามีเอกสารอะไรติดตัวบ้าง
ดูในกระเป๋าซิเจอบัตรประชาชนค่ะ
คุณผู้ชมระบุชื่อว่านายนิสปียันอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอโคกโพที่ปัตตานี
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามสอบถามนายนิสปียันนี่แหละ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ตอบคำถามแบบกระท่อนกระแท่น
คำถามตำรวจถามไปนะทั้งที่เป็นคำถามง่าย
เขาก็ใช้เวลาคิดนานแต่เท่าที่คุยแล้วก็จับใจความได้เนี่ย
คือตัวนายนิสเปียนเนี่ยเขาเป็นรอปภ.
อยู่ที่โรงพยาบาลแถวคันนายาวที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่ปัตตานีเขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
มาพร้อมกับนายอิบราฮิมน้าชาย
ก็ทำงานอยู่เป็นรอปภที่โรงพยาบาลเดียวกันกับหลานนี่แหละ
เดินทางมากับรถไฟด่วนพิเศษสายกรุงเทพยะลา
ทีนี้ก่อนจะถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัวนายนิสเปียนเนี่ยเขาเดินร้องเพลงอยู่บนรถไฟนะ
เขาอ้างไว้แบบนี้เขาบอกไว้แบบนี้เล่าให้ตำรวจฟัง
ผมกำลังเดินร้องเพลงเพลินอยู่บนรถไฟนี่แหละฮะ
มาถึงสถานีกุยบุรีเนี่ยปรากฏว่ารถไฟชะลอความเร็ว
แล้วน้าชายผมเนี่ยถีบผมตกจากรถไฟ
ทีนี้ก็ถามต่ออ้าวแล้วกุญแจมือน่ะ
กุญแจมือน่ะอ๋อน้าชายใส่เอาไว้ให้ผม
ตำรวจก็เลยถามต่อใส่ไว้ทำไมอะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยต้องตรวจสอบเอกสารที่ติดตัว
ปรากฏว่ามันมีตัวรถไฟสองใบก็มีชื่อนายนิสปียัน
กับชื่อของน้าชาย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่รถไฟต่อนะคะ
น้าชายเนี่ยเขาลงรถไฟที่สถานีประจวบคีรีขัน
แล้วก็ย้อนกลับมาจะมารับตัวนายนิสปียันที่สถานีกุยบุรี
เบื้องต้นตำรวจเขาก็ตรวจสอบเกี่ยวกับประวัติอาชญากรต่างก่อน

ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วก็ไม่มีประวัติอาทยากรไม่มีคดีอะไร
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องดูแลคนที่ตกรถไฟนายนิสเปียนเอาไว้ก่อน
ล่าสุดเนี่ยนักข่าวของเรารายงานมาด้วย
บอกว่าน้าชายก็มารับตัวนายนิสปียันไปแล้ว
แล้วก็บอกค่ะว่าเนี่ยหลานผมหลานผมป่วยจิตเวท
เดี๋ยวผมจะพากลับบ้านที่ปัตตานีเดี๋ยวจะไปรักษาอาการป่วยต่อไปนะคะ
แสดงว่าที่น้าชายเนี่ยใส่กุญแจมือไว้ก็เพราะว่าอาการป่วยของหลานเนี่ยนะ